ชกต่อยกระทืบรวมถึงเตะเข้าไปที่หน้าทั้งๆที่คุณลุงคนนี้ คล้ายจะสลบแล้วด้วยซ้ำ
และท้ายที่สุดนะคุณลุงเสียชีวิตคาถนนที่จังหวัดปฐุมธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
สรุปแล้วสำหรับคดีนี้ตำรวจสามารถจับ ตามจับคนร้ายได้แล้วนะคุณนะ
คนร้ายผู้ชายที่หนุ่มกว่าแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายคุณลุง
ผู้ชายคนนี้หนีไปกบดานที่จังหวัดกาญจนบุรี
นี่แหละฮะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดที่ทางครอบครัวของคุณลุงเอง
บอกว่าคุณลุงเป็นคนดีไม่เคยไปขัดแย้งกับใครเลย
แล้วอยู่ใครมาก่อเหตุฆ่าคุณลุงแบบนี้
ภรรยาแล้วก็ลูกสาวบอกว่าอยากให้ตามจับกลุ่มตัวได้เร็ว
ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ตำรวจสพคูคศนะฮะ
ตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุก็คือเขาชื่อแบบนี้

ชื่อที่รักวันอยู่หรือว่าอ๊อฟอายุสามสิบสองปี
ตำรวจแกะรอยจนจับกลุ่มตัวได้ในพื้นที่
ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ตำรวจก็ควบคุมตัวมาดำเนินคดีที่สพคูคศนะครับ

ผู้ตายก็คือคุณลุงประกอบแก้วล้วน
ทางครอบครัวก็คือภรรยาแล้วก็ลูกสาวนะครับ
ก็ถือภาพถ่ายของคุณลุงประกอบผู้ตาย
เผชิญหน้ากับผู้ต้องหาเลย
แล้วก็ตะโกนถามนายอ๊อฟว่าทำไปทำไม
เนี่ย ช่วงจังหวะนี้ นายอ๊อฟ
อีกหน่าได้สักครั้งครั้งเป็นวันที่เราอยู่พี่ชาย

แล้วก็เลยหยุดรถแล้วมีปากเสียงกันก่อนที่ชายที่หนุ่มกว่าเนี่ย
นายอ๊อฟเนี่ยจะชกต่อยคุณลุง จนคุณลุงเนี่ยล้มลง
และนายอ๊อฟก็ยังเตะซ้ำ นายอ๊อฟบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ ว่าลุงเนี่ยตาย
นะไม่รู้ไม่รู้ว่าที่เขาทำลงไปเนี่ย
ชกทั้งต่อยทั้งกระทืบทั้งเตะซ้ำอยู่อย่างนี้
นี่คุณดูสิ ไม่รู้ว่าคุณลุงตายนะฮะ
จากนั้นเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป และทีนี้พอทราบจากข่าว
ว่าคุณลุงประกอบเสียชีวิตเขาก็เลยหนีไปกบดานที่จังหวัดกาญจนบุรี
มาถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะฮะ สาเหตุเอาง่ายๆคุณ
ขับรถปาดหน้าเหตุซึ่งหน้าแล้วก็อารมณ์ร้อนใจร้อน
ก็เลยทำร้ายร่างกายคนอื่นจนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะตำรวจก็แจ้งข้อหา
นายออฟ ทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงแก่ความตาย
ก็ต้องส่งตัวให้พนักงานสอบสวนนำตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ